ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ของเจ้าของสวนไม้ด่างที่จันทบุรีหน่อยนะครับ
มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาขโมยไม้ด่างนะคือได้ไปในเจ็ดต้น
แต่เจ็ดต้นนี้เจ้าของบอกว่ามูลค่ามันเกือบสามล้านนะฮะ เกือบสามล้านบาทนะครับ
ตอนนี้แจ้งความแล้วก็ให้รางวัลนำจับด้วยนะครับใครแจ้งเบาะแสคนร้ายได้เนี่ย
ให้หนึ่งแสนเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าได้คนร้ายแล้วได้ของคืนมาด้วย
ในสภาพแบบไม่บุบสลายเดี๋ยวรางวัลนำจับเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลย
ค่ะ จะให้ถึงแบบสามแสนห้าแสนเลย นี่นะฮะ คือบ้านหลังเนี้ย
อยู่ที่ตำบลวังแช่มอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
คนร้ายบุกเข้ามาขโมยต้นไม้ด่างเจ็ดต้นด้วยกันนะครับ
ค่าเกือบสามล้านตอนนี้แจ้งความสพมะขามแล้ว
นี่คือที่เหลืออยู่ที่บ้านนะฮะบ้านหลังนี้นะครับ
เขาทำเป็นร้านต้นไม้ฮะชื่อวังเกษตรนะครับ
คุณเอมออนจรัสพันธ์อายุหกสิบปีนี่เป็นเจ้าของนะครับ
บอกเนี่ยต้นไม้ปลูกไว้เยอะเลยนะแต่ที่ขโมยขโมยไปเนี่ยเป็นไม้ตระกูลด่าง
มีเสน่ห์จันทร์บุษราคำมูลค่าต้นละเจ็ดแสน
แต่ถ้าช่วงแพงพีคเนี่ยสูงถึงล้านหนึ่งนะ
ถูกขโมยไปสามต้นนะครับแล้วก็มีบอนนานะฮะ
เป็นบอนนาด่างอีกสองต้นต้นละสี่พัน
มีเสน่ห์จันประกายดาวอีกสองต้นต้นละสองแสน
รวมแล้วเจ็ดต้น สามล้านด้วยสามล้านได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ต้นหนึ่งประมาณตีประมาณขั้นต่ำแล้วว่าเจ็ดแสนณเวลานี้นะ ครับ
ถ้าช่วงที่ราคามันมันสูงมากเนี่ย
ต้นหนึ่งมันมันแพงค่ะ ใช่ แล้วก็มีประกายดาว ครับ อืม
ประกายดาวก็หายไปสองต้นค่ะต้นละประมาณสองแสนตีราคากันที่
ที่ตีราคาเนี่ยเราตีไปตามตามเพจตลาดที่เขาขายซื้อขายกัน
ครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เอาไปไหม ใช่ค่ะ
ก็อยากให้เอามาคืนค่ะเพราะว่าต้นไม้อะทุกคนก็รักเนอะ
ปลูกมาด้วยความรัก ทางเจ้าของแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับที่สพมะขามนะฮะที่จันทบุรีนะครับ
ตั้งรางวัลนำจับผู้ชี้เบาะแสของคนร้ายให้หนึ่งแสนบาทนะ
และถ้าได้ต้นไม้กลับมาครบทุกต้นเจ็ดต้นที่ถูกขโมยไป
ในสภาพสมบูรณ์ไม่เสียหายเลยเดี๋ยวเพิ่มรางวัลนำจับให้อีกนะ
อาจจะเพิ่มให้อีกสามแสนถึงห้าแสนเลย ขอดูสภาพของต้นไม้ก่อน
แต่แค่แจ้งเบาะแสแล้วได้ตัวคนร้ายเนี่ยให้ก่อนเลยหนึ่งแสนบาท
หมายเลขของคุณพี่เอ็มออนนะฮะเจ้าของต้นไม้ก็ที่หน้าจอนะครับ
ใครพบเบาะแสของคนร้ายก็ลองแจ้งไปได้นะฮะเผื่อมีไม้พันธุ์ต่าง
เหล่านี้เขาเอาไปของไปขายอะไรพวกนี้นะครับ
เป็นคดีที่รางวัลนำจับสูงมากจริง ใช่ครับ